ไทยก็พลาดที่จะคว้าแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันแล้วก็แชมป์สมัยที่สิบหกนะคะ
ซึ่งหลังเกมค่ะธีรทรบุญมาทันก็ออกมาโพสต์ขอโทษแฟนบอล
แล้วก็บอกว่าผิดหวังในฟอร์มการเล่นของตัวเองด้วยค่ะ
ธีรทรบุญมาทันนะคะแบ็คซ้ายทีมชาติไทยก็โพสต์อินสตราแกรมค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าก็รู้ว่าตัวเองเล่นได้น่าผิดหวังทั้งสองนัดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่มีข้ออ้างนะคะ
และก็อยากจะพูดออกมาเพราะว่าอึดอัดในฟอร์มของตัวเองเหมือนกัน
พร้อมทั้งขอบคุณแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เข้าไปเชียร์เต็มสนามค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะเจ้าอุ้มก็มีคิวที่จะกลับไปร่วมทีมวิเซสโกเบในศึกเจลีกญี่ปุ่น
โดยก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปค่ะเพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่งสิบเอ็ดตัวจริงให้ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งนักเตะนะคะนั่นก็คือทิติพันธ์พ่วงจันทร์ค่ะ
ก็ออกมาบอกว่าการแข่งขันสองเกมนี้นะคะ
ก็ทำให้ได้เรียนรู้จุดบกพร่องแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยค่ะ
รับด้วยนะคะว่าการที่ได้เจอกับทีมที่อันดับโลกที่สูงกว่า
และมาจากต่างทวีปก็ทำให้ได้ประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น
พร้อมกับบอกด้วยว่าจะขอตามรอยคุณพ่อไพโรธพ่วงจันทร์ค่ะ
ที่ก็คอยให้กำลังใจแล้วก็แนะนำแท็กติกให้เสมอ
และเสียใจที่ไม่สามารถคว้าแชมป์คิงส์คลับครั้งนี้ได้ค่ะ
ส่วนกวินธรรมศาจานันทร์นะคะผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
ก็บอกด้วยค่ะว่าหลังจากนี้ค่ะก็จะไปเก็บประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง
กับทีมโอเอชเว่นนะคะในการ
แข่งขันดิวิชั่นสองของเบลเยี่ยมค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าคิงส์ครับนะคะก็ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้น
และก็หวังจะยึดตัวจริงกับต้นสังกัดในระยะยาวให้ได้ด้วยค่ะ
โดยที่การที่ทีมชาติไทยพลาดคว้าแชมป์คิงส์ครับ
ก็ส่งผลถึงการจับสลากในการแข่งขันเอเชียนคลับ สองพันสิบ
ซึ่งก็มีคะแนนสะสมที่ค่อนข้างมากสำหรับทีมที่ชนะทำให้โอกาสที่ไทยจะแซงทีมที่ว่านี้นะคะขึ้นไปถึงท็อป สิบแปด ของเอเชียจึงแทบไม่มีแล้วค่ะ